แล้วบอกว่าโดนโรคจิตมาลวนลาม
เอามือมาตะปบตรงกระโปรงตรงของสงวนของเธอเลย
ตอนแรกเอามือมาวางแปะไว้ก่อน

คุณผู้ชมไปดูสิ่งที่เธอโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์หน่อยนะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อความที่นักศึกษาสาว
คือเธอระบุว่าไม่คิดว่าจะเจอเรื่องนี้กับตัวเอง
เมื่อเจอลุงคนนึงฉวยโอกาสลวนลาม
จับอวัยวะเพศในช่วงที่คนบนรถไฟฟ้าเนี่ยแน่นรถนะคะ

สรุปใจความได้ก็คือผู้ชายคนนี้ผิวดำ
รูปร่างสูงสักประมาณ๑เจ็ดสิบห้าขึ้น
อายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
จากสถานีสาราแดงตอนนั้นเนี่ยสักทุ่มหนึ่งค่ะ
คนเยอะด้วยเธอบอกคนเยอะนะคนเต็มรถไฟฟ้าเลยนะฮะ

แล้วเธอก็เรียกผู้ชายคนนี้ว่าอีลุงคนหนึ่ง
แล้วตอนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ข้างหน้า

แต่เธอรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างมาโดนที่ขาของเธอ
ก็พยายามแล้วนะจะเขยิบตัวหลบมา
แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าคนมันแน่นจริง
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังขยับตามมาอีก
แล้วผู้ชายคนนั้นใช้มือมาแตะที่ของลับของเธอบนกระโปรงเลยค่ะ
เธอก็ตะโกนดังลั่นเลยนะว่าโรคจิต
แล้วคนทั้งขบวนหันมามอง
แต่เธอบอกว่าไงรู้ไหมที่เจ็บใจมาก
ถ่ายรูปเอาไว้ไม่ทันไล่จับชายที่ก่อเหตุไว้ไม่ได้
แล้วเสียความรู้สึกเพราะว่าคนรอบตัวเธอที่ยืนรออยู่ตรงชาญชาลาเนี่ย
ไม่ได้มีใครช่วยเธอไม่ได้มีใครตามจับตะลุงคนนี้เลย
แถมยังเปิดทางให้ตะลุงวิ่งหนีด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ให้สังคมได้รู้นะคะ
บอกว่ามีแค่ป้าคนนึงที่เพิ่งเข้าขบวนมาแล้วก็ถามว่าหนูโอเคไหม
ส่วนคนที่อยู่ใกล้เห็นเหตุการณ์ชัดสุดแต่ไม่ทำอะไรเลย
งงว่าเจอแบบนี้แล้วจะอยู่เงียบหรือ
ทำไมไม่ช่วยกันอะไรอย่างนี้เธอก็สงสัยตรงนี้นะฮะ

ค่ะแล้วก็เนี่ยล่าสุดเธอก็บอกนะว่าแจ้งความแล้ว
เดี๋ยวจะขอไปดูกล้องต่อส่วนใครถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าเกิดถ่ายคลิปหรือว่ารูปไว้ไม่ทันเนี่ย

จะได้มีเขานี่แหละคอยเป็นพยานตอนแจ้งความ
เพราะว่าตำรวจที่สนยานวาเนี่ย
ที่ที่เธอไปแจ้งความเขาแนะนำไว้

แต่แจ้งความไว้แล้วกำลังหาวิธีการอยู่
จากการดูท้ายคลิปหลายคลิป
ชอบนั่งรถวนสายศรีลม
แล้วก็จะอยู่หัวขบวนท้ายขบวน

ยังไงก็ให้สาวระวังกันด้วย